เกิดเรื่องไม่ดีกับคุณป้าวัยห้าสิบแปดปีนะฮะ
แกไปเก็บเห็ดในป่าแล้วไม่ดียังไง
ตอนจังหวะนั่งยองไปค่ะคุณผู้ชมกำลังจะเก็บเห็ดใส่ตะก้า
ปรากฏว่าผู้ชายที่ไหนไม่รู้ค่ะมาด้านหลัง
ใช้ลักษณะเป็นผ้าสีดำคลุมหัวแก
แล้วกดหัวไปกับพื้นค่ะคุณผู้ชม
ดหัวไปกับพื้นจะข่มขืนคุณป้า
สุดท้ายคุณป้าใช้คือรวบรวมสติแล้วก็เฮือกสุดท้าย
ขึ้นมาวิ่งหนีเอาตัวรอดมาได้
ไอ้โจรมันก็คงตกใจนะคะต่างคนต่างหลบหนีไป

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลโกรกแก้วอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
คุณป้าท่านนี้แหละค่ะชื่อว่าคุณป้าห่วงที่รัก
ชื่อแกห่วงนามสกุลคือที่รักค่ะนะคะ
พาผู้สื่อข่าวแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านไปดูจุดเกิดเหตุ
เล่าบอกว่าเหตุการณ์เกิดสามสิบกรกฎาคม
ที่ผ่านมาออกมาจากบ้านมาคนเดียว

ห่างจากบ้านไปสักประมาณสองกิโลเมตร
ตอนนั้นไปเนี่ยถึงป่าสักเวลาเก้าโมงเช้าเดินลัดล้อขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อย
พอเห็นเหตุปุ๊บเอาล่ะปฏิบัติการนั่งยองค่ะ

ได้ยินคล้ายกับคนเมาเนี่ยเดินมาด้านหลังแกเห็นแล้วแหละ
หันไปดูพบว่าเป็นผู้ชายรูปร่างผอมสูง
จู่เอาผ้าสีดำมาครอบคลุมตัวเธอ
แล้วกดศีรษะลงกับพื้นพูดง่ายคือจะข่มขืน
จากนั้นเอาผ้ามารัดที่คอซ้ำ
แล้วคนร้ายไม่ได้พูดอะไรออกมาแม้แต่คำเดียวเลย
ตั้งสติค่ะก้มศีรษะคือลักษณะคือเหมือนแบบเกรงศีรษะอีกครั้ง
สะบัดค่ะ สะบัดหลุดนะจนคนร้ายเนี่ยหงายท้องไปนะคะ
วิ่งหนีไม่คิดชีวิตแล้วตอนนั้นเอาตัวรอดมาก่อน
คนร้ายเองก็ตกใจเหมือนกันต่างคนต่างวิ่งหนีสุดท้าย
คุณป้าห่วงเนี่ยป้าไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่พาไป
แจ้งความที่โรงพักโนนสุวรรณเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

นั่งเก็บเห็ดยุ่นมาคุ้มเลยแล้ว

มันขึงผางสิมามาคุมหัวยายบึบเลย
เป็นผ้าเป็นผ้า เป็นผ้าอะไรเป็นผ้าไนลอนหรือว่าผ้าอะไรครับ ผ้าสีดำ
ไม่รู้คือกันแต่มันเป็นผาดสีดำมันสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะ
จับแลนมามันมาคุ้มหัวยายเลยนะ
แล้วคุมแล้วยังไงต่อ คุมแล้วมันกดใจใส่ฉีดินตัว เออกดใจใส่ฉีดินอย่างเดียวแหม มือหนึ่งมันก็จับผ่ารัดคอยายแบบนี้มือหนึ่งมันก็กดหัวยายใส่ฉีดินอย่างเดียวแหมอืม ตอนนั้นยาย
ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่เนี่ยก็คือเป็นผู้ใหญ่บ้านในท้องที่
ว่าป่าชุมชนตรงนี้เนี่ยมีเนื้อที่สักประมาณเจ็ดสิบไร่

ลักษณะเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นไหมผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่บอกไม่เคยนะไม่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่มาก่อน
แล้วไม่ทราบเจตนาที่แท้จริงของคนร้าย
ว่าต้องการอะไรแต่ที่แน่คือน่ากลัวมาก

ให้ชาวบ้านในพื้นที่ระมัดระวังสิ่งที่จะเกิดขึ้นแบบนี้ค่ะ เห็นแวบๆก็คือ คนรูปร่างสูง ผอมนิดหน่อยแล้วก็ ใส่เสื้อยืดแขนยาวเกงยีนขายาว พัน หน้าพันหน้ามาทั้งหมด โพกหน้ามา คือคือโพกหน้ามา ในหมู่บ้านเนี่ยเคยมีเหตุ ไม่เคยมีนะ เหตุการณ์
ที่ว่าอยู่ในป่าอย่างนี้ไม่เคยมี ทีนี้เพื่อนบ้านเขานั่งวิเคราะห์
กันว่าทำไมคนร้ายถึงเลือกคุณป้าห่วง

ผมยาวผมดำสลวยคนร้ายคิดว่าคุณป้าเนี่ยอาจจะเป็นวัยรุ่นหรือเปล่า
ก็เลยมาก่อเหตุขึ้นนะคะเราก็ถามต่อป้า
แล้วทำไมป้าไม่ตัดผมป้าบอกตัดไม่ได้
ลูกสาวอยู่ต่างประเทศเกี่ยวอะไรกัน
ลูกสาวได้สามีเป็นชาวต่างประเทศติดโควิด
ก็เลยยังไม่ได้กลับมาเมืองไทยเพราะฉะนั้นป้าเนี่ยตัดผมไม่ได้
ยังไงอะป้าอ๋อมันเป็นความเชื่อความเชื่อของพี่น้องชาวอีสานโบราณเนี่ย
บอกว่าพ่อหรือแม่จะไม่ตัดผมจนกว่าลูกสาวจะกลับบ้าน
นี่แหละค่ะเป็นที่มาเพราะฉะนั้นป้าก็ระมัดระวังตัวด้วยนะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่ด้วยค่ะ ใช่ครับ